ประเทศนั้นๆที่เขาขอลี้ภัยว่าเขาจะอนุญาตหรือไม่

ว่ามีข้อเท็จจริงเป็นจริงอย่างที่มีการกล่าวอ้าง

ยังมีข้อที่ลักลั่นกันอยู่บ้างนะครับ

ผู้ที่จะขอลี้ภัยนะครับก่อนที่จะเดินทางออกจากประเทศไทยเนี่ย
ก็อ้างว่าจะไปท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
แล้วก็การให้ข้อมูลในขณะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่า
เกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือคนมีสีนะครับ
เพียงแต่อ้างว่าถูกคุกคามจากผู้มีอิทธิพล
ซึ่งก็เป็นไปได้หลากหลายนะฮะ
แล้วก็หลังจากที่ได้เดินทางออกจากประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับ
ก็เริ่มมีการขยายความ ว่าหมายความถึงใครบ้างเป็นกลุ่มบุคคลนะ
แต่ว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่หรือตัวบุคคลเนี่ยไม่ใช่รัฐ หรือรัฐบาล
ไม่ใช่การกระทำนั้นนะครับ เป็นตัวตัวบุคคลนะ
ก็มีการขยายความให้ให้ชัดเจนขึ้นว่ารวมถึงใครบ้างนะครับ
มันก็อาจจะกระทบอยู่พอสมควร
มันมีข้อเท็จจริงการค้ามนุษย์เกิดขึ้นในประเทศไทย แน่นอน
แล้วก็ เป็นผลมาจาก สาเหตุอะไรบ้างนะครับ
เราเป็นประเทศต้นทางหรือเปล่า นะอย่างนี้
หรือว่าเราเป็นประเทศระหว่างทาง
เพื่อที่เขาจะขอ ลี้ภัยไปอยู่ที่ที่ประเทศอื่นประเทศที่สามเป็นต้นนะครับ
ในเมื่อประเทศต้นทางแท้ๆเนี่ยนะครับที่เป็นสาเหตุของปัญหา
กับประเทศปลายทางอย่างเช่นประเทศที่สามที่ขอลี้ภัย
นะครับ เขาไม่ได้แก้ปัญหานี้
ประเทศที่อยู่ระหว่างกลางเนี่ยก็มีภาระหนัก
เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนั้นเนี่ยก็จะกระทบมากกว่าที่ได้ซ้ำไปครับ
ก็คือข้อเสนอแนะในรัฐบาลก็คือว่า
เราก็ให้คำนึงถึงเรื่อง ระหว่างประโยชน์ของประเทศชาตินะ
รวมทั้งความมั่นคงและก็เรื่องสิทธิมนุษยชน
ให้มันกลมกลืนสมดุลกันนะครับ ไปด้วยกันได้นะครับ
ถ้าเราผลักดันให้ออกไปโดยทำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบมาก
อย่างเช่นผู้ ที่ถูก ค้ามนุษย์นี่นะที่ถูกค้านี่นะ
ต้องกลับไปสู่ประเทศ ใน ที่ตน อยู่มีสัญชาติอยู่อะไรทำนองนี้นะครับ

หรือว่าบุคคลเหล่านั้นเข้ามาประเทศเนี่ยนะโดยชอบด้วยกฎหมายไหม
บางครั้งเนี่ยผลของการที่จะผลักดันออกไปเนี่ยนะ
มันก็อาจจะกระทบ ต่อ ภาพลักษณ์ของประเทศ
แต่ในขณะเดียวกันการที่ยังคงให้บุคคลเหล่านี้อยู่ในประเทศ
แล้วก็เป็นภาระของประเทศในการดูแล
นะครับ แล้วก็มีประวัติที่ต้องความเป็นมาเนี่ยที่ต้องดูแลเนี่ยนับสิบปีย้อนหลังไป
แล้วก็เกิดลูกเกิดหลานขึ้นมานี่ก็เกิดปัญหาเรื่องสัญชาติอะไรอย่างนี้
เราจะต้องมีกฎหมายเนี่ย ที่กำหนด องค์ประกอบของคณะกรรมการสรรหา
กรรมการสิทธิ์เนี่ยนะครับ มาจากหลากหลายวิชาชีพ
ตัวคณะกรรมการนะครับ ซึ่งตามกฎหมายเวลานี้
เรามีคณะกรรมการสรรหาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดท่านนะ
ตั้งแต่ประธานสภาผู้นำฝ่ายค้านอะไรเนี่ยลงมานะครับ
ประธานศาลทั้งหลายแหละนะ
เขาก็อยากจะให้ทางภาคประชาสังคมเนี่ยเข้ามาเป็นคณะกรรมการสรรหาด้วย

ส่วนประเด็นข้อสองเนี่ยนะครับก็คือว่า
ความที่ กรรมการสิทธิ์เนี่ยไม่มีความคุ้มกัน
คือการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ย
ไม่มีกฎหมายคุ้มครองว่าถ้ากระทำโดยสุจริตแล้วเนี่ย
จะไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งหรือทางอาญา

ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเราก็ขอดำเนินการแก้ไขมานานแล้ว

และประกอบกับกฎหมายขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเนี่ย
บางองค์กรเนี่ยเช่นผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะครับ
เขาก็ได้ออกกฎหมายมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กว่าๆนะครับ
ของเราเนี่ยยังกฎหมายสองสี่ สองห้าสี่สองอยู่เลยนะครับ
ได้มีบทบัญญัติทำนองนี้เข้าใจว่าอยู่ในมาตรา สิบแปด นะครับ
ว่าถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินได้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยโดยสุจริต
และไม่ไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งอาญา

สำหรับเรื่องนี้ผมคาดว่าถ้าแก้ไข
การแก้ไขเนี่ยคงไม่มีใครคัดค้านนะครับน่าจะน่าจะเห็นด้วยนะ
สองข้อนี้น่าจะแก้ไขได้เป็นข้อกฎหมาย
ข้อที่สามเนี่ยจะแก้ไขไม่ได้เพราะเป็นเรื่องอดีต
ก็คือเรื่องรายงานการตรวจ รายงานประจำปี
ว่าทางราชารายการรายงานเหตุการณ์เรื่องสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยเนี่ย

บางครั้งเนี่ยล่าช้าถึงสามปีอย่างนี้เป็นต้น
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องอดีตเราก็ไม่สามารถจะไปแก้ไขได้
แต่ว่า กรรมการสิทธิ์ชุดใหม่เนี่ยก็ปวารณาตัวเองว่า
จะพยายามดำเนินการดำเนินการให้มีรายงานประจำปีเนี่ยให้ทันกำหนดเวลานะครับ
เลยเริ่มตั้งแต่สะสมข้อมูลเป็นรายวันรายเดือนไป
พอถึงสิ้นปีแล้วมันย่อมที่จะเอามารวบรวมและเรียบเรียงขึ้นมาไม่ยาก
นะครับก็คือภาพลักษณ์ของประเทศ
ในสายตาของ ชุมชนระหว่างประเทศก็จะด้อยลง
ซึ่งตอนนี้เราก็ถูกลดสถานะไปหลายกรณีด้วยกันนะ
ทั้งเรื่อง การบินนะ แล้วก็เรื่องอื่นๆ
tier สาม tier อะไรอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
ถ้าเรื่องกรรมการสิทธิ์นี่นะครับถูกลดสถานะไปอีกนะ
ซึ่งอย่างที่ว่าเนี่ยเขาให้เวลาเราแก้ไขหนึ่งปีแล้ว
ตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ย
ความจริงเขากำหนดแล้วแต่เขาให้ให้เวลาเรา ยี่สิบแปด วัน
วันในการที่จะโต้แย้งการลดสถานะนะครับ
ของเขาเนี่ยนะนับแต่ ยี่สิบแปด วันเนี่ยนับแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ลองคำนวณดูว่ามันตกประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับ
ถ้าเราแก้ไขปัญหานี้สำเร็จเนี่ยนะครับ คาดว่าจะมี ประเทศสมาชิกหลายประเทศที่จะคัดค้าน
แล้วก็มีตัวอย่างมาแล้ว อย่างเช่นประเทศมาเลเซีย
เรื่องนี้ก็ต้องพยายามผลักดันให้ให้สำเร็จนะครับ
ส่วนที่ปัญหาที่ว่ามีผลกระทบอะไรบ้างนอกเหนือจากภาพพจน์นี่นะก็คือว่าการที่ กรรมการสิทธิ์เนี่ยจะเข้าไปร่วมอยู่ในชุมชนวงการระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ
ก็ถูกลดสถานะลงเป็นผู้สังเกตการณ์นะครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะลงคะแนนเสียง
ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเลือกเป็น อันนะเป็นกรรมการร่วมในที่ประชุมอะไรพวกนี้
ก็ค่อนข้างจะในสายตาของต่างประเทศเนี่ยภาพพจน์ก็จะถูกลดลงค่อนข้างจะ มากเหมือนกันนะครับ
ประกอบกับที่เราถูกลดในเรื่องอื่นไปมาแล้วเนี่ย
ถ้ามีปัญหานี้เข้ามาซ้ำเติมอีกเนี่ยก็ยิ่งจะไปกันใหญ่นะครับ